ใหญ่ของคนไทยทั้งชาตินอกจากเรื่องหมูแพงแล้วนะคะ
นี่ค่ะสบคยกระดับสกัดโอมิครอน

เรื่องใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากเลยนะคะคุณผู้ชม ใหญ่มากฮะ
ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าตอนนี้โอมิครอนมันระบาดในบ้านเรานะคะ

แต่ทีนี้ถามต่อว่าโรงพยาบาลพอไหมเตียงพอไหม
คุณผู้ชมมาฟังชุดคำอธิบายหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้แพทย์หญิงสุมนีวัชรสินเป็นผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง
และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคในฐานะผู้ช่วยรองโฆษกสบคนะคะ
ออกมารายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศเมื่อวานนี้

เมื่อวานนี้ผู้ป่วยรายใหม่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รายนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนก็คือครั้งแรกที่พบระบาดถูกไหม
พฤศจิกายนถึงสี่มกราคมที่ผ่านมา
เจอเชื้อโอมิครอนทั่วไทยสะสมผู้ป่วยอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบแปด ราย
กระจายไปแล้วห้าสิบห้าจังหวัด
จังหวัดนะคะ นะคะทีนี้ประเด็นสำคัญที่เมื่อวานเนี่ย ค่อนประเทศนะ
เอาจริงหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตคล้ายกับเพจเส้นได้นะ
ว่าตัวเลขที่สบครายงานมาในแต่ละวันผู้ป่วยรายใหม่ สองพัน กว่า สามพัน กว่า
ใช่ตัวเลขนี้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมคะ มันดูน้อยกว่าความเป็นจริง อ่า
มาดูหน่อยนะคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คือประเด็นนี้มีคำชี้แจงมาจากนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์
ออกมายอมรับบอกว่าตอนนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะ
ไม่ต้องตกใจนะครับคุณผู้ชมคุณหมอบอกแบบนี้ค่ะ

ในส่วนของการรักษานั้นสำรวจแล้ว

วันละ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย เตียงทั่วประเทศ
เอาเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีเตียงว่าง สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบแปด เตียง

มันมีชุดที่เขาเรียกว่าฉากทัศน์
ที่กรมการแพทย์เขามีการคาดการณ์ว่า
ถ้าเกิดว่าระบาดแบบนี้จะมีผู้ป่วยกี่คนต่อวัน
เอาแบบว่าเลวร้ายที่สุดจะมีผู้ป่วย สามหมื่น คนต่อวัน

นี่ถ้าเกิดว่า สามหมื่น คนต่อวันนะก็พอนะ
เตียงโรงพยาบาล ยาเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ อ่า ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมแนวทางในการรักษาหลักหลังจากนี้
ถ้าเกิดว่าโอมิครอนมันระบาดรวดเร็วเนี่ยนะคะ

แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการรุนแรงรุนแรงส่งตัวต่อ

ส่วนตัวเลขมาแล้วคำตอบของเพจเส้นได้นะคะ
กรณีที่เพจเส้นได้เขาข้องใจเรื่องของตัวเลข
ผู้ป่วยโควิดรายวันเอ๊ะทำไมมัน สามพัน กว่า

ท่านบอกว่าไอ้ตัวเลขเมื่อวาน
ผู้ป่วยรายใหม่ทั่วประเทศ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า รายนั้น
ก็คือเอาเชื้อไปตรวจในห้องแล็บเท่านั้น
แปลว่าเมื่อวานนี้ผู้ป่วยในประเทศไทย
รายใหม่เกือบหมื่นนะใช่ไหมคะ เจ็ดพัน กว่า

ค่ะ น่ากังวลนะ น่ากังวลมากครับ
ที่เรารับทราบในตัวเลขหนึ่งแต่ยังไม่ได้รวมข้อมูลด้านอื่นๆด้วย